ขาวโพลนไปทั่วบริเวณสร้างความเสียหายบางคนก็บอกว่าเป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจค่ะ
ซึ่งภาพแบบนี้นะคะจะเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงกลางเดือนนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะคุณผู้ชมเราพบว่าระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง เนี่ย
จะมีลมตะวันออกนะคะลมตะวันตก
หอบนำความชื้นพาดผ่านประเทศไทยของเราค่ะคุณผู้ชม
บวกกับจะมีลมหนาวค่ะค่อยซึมลงมา
ลงมาที่ประเทศไทยลักษณะอากาศแบบนี้ค่ะ
จะทำให้ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะมีฝนตกหนักแล้วก็ลมพัดแรงด้วย
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะอุณหภูมิจะลดลงฮวบ สี่ถึงหก องศาค่ะ
เรามาเตือนให้ผู้ชมนะคะระวังตัวไว้ก่อนค่ะรู้ก่อนระวังก่อนค่ะ
ส่วนเทศกาลตรุษจีนนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
ต้องถามคุณผู้ชมก่อนเวลาขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดขึ้นเขาเนี่ย
โค้งกี่โค้งคะไม่รู้ว่าจะสู้สถานที่แห่งนี้ในประเทศจีนได้หรือเปล่าค่ะ
เพราะว่ามีโค้งหักศอกหลายโค้งเหลือเกิน
ถ้าขับรถไปเนี่ยดิฉันรับรองค่ะว่าเมารถแน่นอน
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ